พาไปเที่ยวสถานที่เหมาะกับผมมากเลย

ให้รู้สึกว่าสมองลูกเนี่ยมีการซินแนปของเส้นประสาทเยอะขึ้น

วันนี้เลยจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับ ค่ะถูกต้องค่ะเดี๋ยว

นี่น้องม้าลายนั่นเองน่ารักไหมคะ

นี่ค่ะที่ต้องไปที่นี่เพราะว่าสมาชิกใหม่เนี่ย
เป็นลูกม้าลายตัวนี้เพิ่งจะเกิด
นะคะเกิดเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานี่

เลยแล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าน้องม้าลายตัวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ได้รับความสนใจจากทุกคนมาก
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่แบบขี้อ้อน
มีความแบบน่ารักขี้อ้อนนะคะดูสิคะเห็นไหม
ดูอ้อนแม่กำลังอยู่ในช่วงแบบว่าเป็นแบบเบบีอยู่นะคะ
ถ้าเกิดใครที่อยากจะไปเยี่ยมชมความน่ารักของน้องม้าลายตัวนี้
รวมไปถึงสัตว์ตัวอื่นก็มีเหมือนกันนะ
ก็สามารถไปกันได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะจ๊ะ

เพราะว่าวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็คือ
เป็นวันแรกที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เขาจะสามารถเปิดทำการได้ปกตินะคะ

ตามประกาศงดให้บริการเที่ยวชมสวนสัตว์ชั่วคราว
ตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา

แต่ก็ต้องขอย้ำก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไป

ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์หรือวัดหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่าลืมสิ่งสำคัญก็คือการพกหน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสเปรยแอลกอฮอลเนี่ยเอาไปฉีดล้างมือล้างมือกันบ่อยนะคะ
และที่สำคัญคือที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเอง
เขาก็มีมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้านะคะมีการตรวจวัดอุณหภูมิด้วย
แต่เราเองก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยเราจะได้ไปเที่ยวอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ

เคยครับก็จะมีนั่งรถแล้วจริงก็จะมีซื้อภาพถ่ายด้วย
คือเหมือนว่าอุดหนุนเขาก็ถ่ายรูปแล้วก็มีที่ระลึก อ๋อ
ใช่ครับ แต่เมื่อกี้นี่ผมผมเห็นม้าลายเนี่ย ก็เห็นเลขสี่เพราะมีสี่ขา
แล้วม้าลายโอ้สีดำๆนะเหมือนเห็นเลขหนึ่งเลยเออเนาะเป็นไปได้ไหม
เป็นไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ วันนี้นี่
โหพยายามแบบเอ๊ะเนี่ยเวลาจะหมดแล้วนะพยายามหาเลขอยู่นะครับ